คุณผู้ชมครับที่ประเทศคาซักสถานถือว่าเป็นแหล่งพลังงานที่มีความหลากหลายมากทีเดียวนะครับ
ซึ่งทำให้เรื่องนี้กระทรวงพลังงานของไทยเตรียมจะเจรจากันกับหามรือกันกับรัฐบาลของคาซัคสถานนะครับ
ที่จะให้ประเทศนี้เป็นแหล่งพลังงานสำรองให้กับไทยในอนาคตนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณเขมิการพรมพันธ์ใจครับ
อาคารทรงกลมคล้ายลูกโลกใจกลางงานอัสตานาเอ็กซ์โป สองพันสิบเจ็ด เป็นแลนด์มาร์คของงานอัสตานาเอ็กซ์โป สองพันสิบเจ็ด
สถานที่แสดงนิทรรศการของประเทศเจ้าภาพ สาธารณรัฐคาซัคสถาน
ที่นี่มีทั้งหมด แปด ชั้น และชั้นบนสุดเป็นห้องกระจก สร้างเป็นสกายวอล์กสามารถมองเห็นภายในของอาคารนี้ทั้งหมด
และถือว่าเป็นประเทศเกิดใหม่ที่ร่ำรวยจากพลังงาน ทั้งการส่งออกน้ำมัน
และมีปริมาณน้ำมันสำรองร้อยละ สองจุดห้า ของปริมาณน้ำมันโลก และมีศักยภาพการผลิตยูเรเนียม
ด้วยเป้าหมายส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนชีวมวลและชีวภาพ
คาซัคสถานเป็นประเทศที่น่าสนใจ และหากเป็นไปได้ อยากจะเปิดเจรจาให้เป็นแหล่งพลังงานสำรองของประเทศ
ปัจจุบันยังไม่มีนะแต่เราคิดว่าคาซัคเองก็สนใจประเทศไทยนะเราเองก็สนใจนะวันนี้ก็มีผู้แทนปตทมาก็อาจจะคุยเรื่องการสำรวจและผลิต นะครับถ้าเขาสนใจไป
ที่นี่อาจจะเป็นพลังงานสำรองเราในอนาคตได้นะ
เพราะเขาก็มีพลังงานมากนะแต่ว่าเพียง

คล้ายกับอาคารศาลาไทยของประเทศไทย

ที่สามารถปลูกได้จากธรรมชาติ
อย่างอ้อย ปาล์ม มันสำปะหลัง ข้าวโพด
เราได้นำเสนอว่าประเทศไทยมีพืช หลักอยู่ เก้า ชนิด
ในการที่จะทำพลังงานในทุกรูปแบบ

ทิศทางในอนาคตเราต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ
ทำให้ความสามารถในการที่จะผลิตพืชพลังงาน

ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำมันหรือก๊าซ
มันมีประสิทธิภาพมากสูงขึ้น
ใช้พื้นที่เท่าเดิมใช้ทรัพยากรเท่าเดิม
แต่ได้ปริมาณพลังงานที่เพิ่มขึ้น
แล้วก็เป็น เป็นเพียงไม่กี่ประเทศในโลก
ที่มีความโดดเด่นในเรื่องนี้
หลายๆประเทศก็ให้ความสนใจไปในพลังงานทางเลือก
อย่างเกาหลีใต้ได้นำเสนอพลังงานจากแสงอาทิตย์
พลังงานลม พลังงานไฟฟ้า
แต่ก็มีอีกความเชื่อที่ยังมีพลังงานฟอสซิลอยู่

จะเป็นผู้สำรวจหาพลังงานในขั้วโลกเหนือ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี
รายงานจากกรุงอัสตานาสาธารณรัฐคาซัคสถาน